ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับ
คุณลุงท่านหนึ่งเขาขับรถไถที่ลาก
เขาเรียกว่าตัวเหล็กที่เป็นลากสกีคุณผู้ชมครับ
เอาไปทำงานในป่าไปรับคนงาน

ตัวสกีข้างหลังที่มันเป็นโครงเหล็กเนี่ยมันไปขัดกับต้นไม้
แล้วทำให้ตัวรถไถที่แกขับมันสะบัด

สุดท้ายตัวรถเนี่ยมันทับตัวของคุณลุงที่เป็นคนขับ

แต่ตัวเหล็กที่ลากเนี่ยมันอยู่ปกตินะ

แต่กลายเป็นว่ารถมันสะบัดคุณผู้ชมแล้วมันก็พลิกมาทับ
โดยเฉพาะตรงพวงมาลัยที่ขับอยู่เนี่ย
มันทับหน้าอกแล้วก็ทำให้แกเสียชีวิตครับ
นะฮะตำรวจสพโคกสำโรงนะที่ลบบุรีก็เข้าไปตรวจสอบเป็นรถไถ
นะฮะไปทับคนขับจนเสียชีวิต

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป

แล้วก็เนี่ยฮะสภาพนี้รถไถคว่ำแบบนี้แล้วก็ทับคนขับอยู่นะครับ
ทับร่างของนายชาติชายบำรุงสุนทรอายุหกสิบเก้าปี
โดยเฉพาะที่บริเวณพวงมาลัยทับหน้าอกของแกพอดี
ยังอยู่ในท่าของนั่งขับอยู่เลยครับ

ด้านหลังก็มีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเหล็กสกีนะ
เอาไว้ลากต้นมงต้นไม้ลากเข้าของอะไรแบบนี้

ก็ยังติดอยู่คากับตัวรถไถอยู่เลยนะครับ
ทีนี้หนึ่งในคนงานชื่อว่าแก้วสุดาบอกว่า

ก็รอผู้ตายเนี่ยชื่อว่าชาติชายเนี่ยขับรถไปรับ
รอนานจนสี่โมงเย็นทำไมไม่มาสักที
ไม่ได้มีเสียงเครื่องยนต์อะไรใดเลย
ก็เลยพยายามเดินย้อนกลับมาย้อนกลับมาดูตามเส้นทาง
อ้าวก็มาเจอสภาพรถแบบนี้
อ้าวแล้วตัวชาติชายโดนทับเสียชีวิตแล้ว

ก็เลยคาดว่าจังหวะที่ขับเข้าไปมันคง
อาจจะเกิดเหตุขัดข้องด้วยความที่ขับเร็วหรือเปล่า
ไอ้คานสกีมันไปขัดกับต้นกระถิ่นข้างทางแล้วมันก็กระชาก
รถก็เลยสะบัดพลิกคว่ำทับจนตายแบบนี้ครับ

เพราะว่าตอนเกิดเหตุแกอาจจะยังไม่ได้เสียชีวิตเนอะ
แต่ด้วยความว่าโดนทับอย่างนั้นไม่มีคนเห็น
แล้วก็โดนทับอยู่นานก็เลยเสียชีวิต
สุดท้ายก็ต้องนำร่างไปชนสูตรอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ให้ญาติมารับกลับไปประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ